คดีที่มีอดีตพลทหารเรือชาวจังหวัดขอนแก่นเพิ่งจะปลดประจำการ
แล้วก็มาหาแฟนที่กรุงเทพมหานครปรากฏว่าถูกชายวิกลจริต
เอาสากหินทุบศีรษะจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ล่าสุดนั้นศพถึงบ้านเกิดแล้วนะครับ
แม่คนตายเนี่ยบอกเลยนะครับว่าต้องรับผิดชอบ
จะมาอ้างว่าวิกลจริตแล้วก็มาฆ่าคนแบบนี้ไม่ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
เป็นภาพที่นายภูมิพัฒน์อายุสี่สิบหกปีครับ
ใช้สากหินเนี่ยทุบศีรษะของนายกิติดลชอบศิลป์อายุ ยี่สิบสาม ปี
นะครับเนี่ยนะครับคุณกิติดลนั้นเป็นอดีตพลทหารเรือ

เป็นชาวอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะฮะ
ในเขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก่อนจะทราบภายหลังครับว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือมีอาการป่วยนะครับทางจิต
ต่อมาผู้สื่อข่าวไปติดตามความคืบหน้าครับ
เป็นจังหวะที่ทางตำรวจนั้นกำลังคุมตัวผู้ก่อเหตุเข้าห้องขังพอดิบพอดีครับ
ก็เลยสอบถามถึงมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
ซึ่งผู้ก่อเหตุบอกว่าที่ลงมือทำเนี่ย
เพราะโดนด่าพ่อด่าแม่ก่อนนะ
ส่วนคดีตำรวจสนหลักสองนะครับ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาการสอบประวัติ

เคยแก้ผ้าแล้วก็ปีนขึ้นหลังคาบ้านของคนอื่น
ทางแม่เนี่ยก็พาไปรักษาอาการทางจิตเวชที่โรงพยาบาลจริงครับ
แต่ว่าไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดวันนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ร่างของทางผู้เสียชีวิตคุณกิติดลนะครับ
ถึงบ้านเกิดแล้วก็มีการตั้งบำเพ็ญกุศล
ภายในวัดโพชัยอำเภอบ้านไผ่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ผู้สื่อข่าวนั้นได้พูดคุยกับทางคุณแม่ครับ
ชื่อคุณสุภาพรเล่าให้ฟังทางน้ำตาบอกว่า
ลูกชายก็ถือว่าเป็นเสาหลัก ของครอบครัวนะครับ
แล้วก็มา โอ้โหมาเสียชีวิตแบบนี้นะ
และคนที่ลงมือทำร้ายลูกชายจนตาย
และไม่รู้จักกันเนี่ยไม่เคยมีปัญหากันนะครับ
จะมาบอกว่าป่วยทางจิตเป็นโรคประสาทนะครับ
แล้วทำไมถึงญาติพี่น้องไม่ดูแลให้ดีนะครับ

มาทำร้ายคนบริสุทธิ์จนตายได้อย่างไรครับ
มาหา บอกว่าค่าแท็กซี่ไม่พอ แม่ก็เลยโอนไปให้
อีกห้านาทีแฟนเขาโทรมา

แม่เขาตีว่าพ่อตายแล้ว
ถ้าเขาเป็นโรคจิตแล้วทำไมต้องมาปล่อยให้มาฆ่าคน
แล้วใครจะรับผิดชอบเรื่องแบบนี้
เห็นข่าวมันออกเยอะมาก

ผักพันปลาเนี่ย แล้วใครจะรับผิดชอบ คุณผู้ชมครับคุณกิติดลที่ที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับคือหลังจากปลดประจำการจากการเป็นพลทหารเรือนั้นตั้งใจเดิน
กรุงเทพเนี่ยนะครับเพื่อที่จะมาลอยกระทง กับแฟน สาว ซึ่งถ้าตามกำหนดก็คือควรจะเป็นวันนี้ นะฮะแต่ว่ามา เสียชีวิตก่อนนะฮะขอแสดงความเสียใจกับทางคุณแม่ด้วยนะครับ อืมค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ